คุณผู้ชมคะเชื่อว่าวันนี้คุณผู้ชมหลายท่านตื่นเช้าเป็นพิเศษ
เพราะว่าอยากจะลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งรอบสาม
คือเขาเปิดให้ลงตั้งแต่หกโมงเช้านะคะแล้วก็มีหลายคนที่โพสต์ข้อความในโลกโซเชียลเยอะมาก
ลงไม่ทันจริงผ่านไปแป๊บเดียวโอ้โหสิทธิ์เต็มหมดแล้ว
หรือว่ามีปัญหาอันนั้นอันนี้อันโน้นเดี๋ยวลองดูค่ะคือวันนี้เนี่ยกระทรวงการคลังเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งรอบสามนะคะ
เป็นรอบเก็บตกอะค่ะคุณผู้ชมประมาณ เจ็ดแสนสองหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบแปด สิทธิ์ครับ
จากเป้าหมายของโครงการก็คือ สิบ ล้านสิทธิ์นะคะ เปิดให้ลงทะเบียน หกโมงเช้านะคะ หลายคนเขาก็
ให้หนึ่งคนต่อหนึ่งเบอร์มือถือ บางคนก็เลยแสดงความคิดเห็นว่า
ขอคำแนะนำวิธีเสริมดวงสำหรับลงทะเบียนคนละครึ่งหน่อย ต้องใช้ดวง
ก็ยังไม่สำเร็จใครช่วยบอกบุญหน่อยถึงขั้นต้องใช้บุญใช้ดวงกันแล้วล่ะค่ะ
ถ้าจะลงทะเบียนให้ได้อะค่ะ คนก็มาแสดงความคิดเห็นกันเยอะนะคะ
เช่นบอกว่าเมื่อเช้าเนี่ยลงให้เพื่อนบ้านมือถือหกเครื่อง ครับ
ช่วยกันหกคนหนึ่งเบอร์ต่อหนึ่งคนนะคะ สุดท้ายแห้วนะคะ อืม
เขาบอกว่างงมากขนาดช่วยกันหกคนหกเครื่องหกเบอร์นะ ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้
ไม่ได้จริง ก็ลุ้นเผื่อจะมีผู้ที่ไม่ได้ใช้สิทธิ์แล้วก็มีสิทธิ์ให้ลุ้นตอนเก็บตกอีกรอบนึงประมาณอย่างนั้นนะครับ
คือรัฐบาลเขาก็จะจ่ายเงินให้คนละครึ่งนะฮะตามชื่อโครงการนะครับ
ให้กับผู้ประกอบการรายย่อยแล้วก็ประชาชนนะฮะที่ลงทะเบียนได้นะครับ
ให้ใช้สิทธิ์ สามพัน บาทแต่ให้ใช้ได้วันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ใช่ค่ะ ไม่เกินนะฮะจนถึงสิ้นปีแต่ทีเนี้ย พอมีปัญหาเนี่ย
บางคนบอกว่าดีใจเกอร์นะเพราะระบบขึ้นได้ขึ้นว่าได้รับข้อมูลการลงทะเบียนแล้ว
ไม่มีข้อมูลให้รอลงทะเบียนใหม่รอบหน้าสิบห้าธันวาคม ค่ะ
คือถ้ายังมีคนไม่ใช้สิทธิ์อีกสิบห้าธันวาคมก็จะมีสิทธิ์ให้เก็บตกกันอีกนะครับ
พอมีคนผิดหวังก็ต้องมีคนสมหวังนะวันนี้ตั้งเจ็ดแสนกว่าสิทธิ์นะฮะ
รอบเก็บตกเนี่ยนะครับผู้ใช้ทวิตเตอร์คนหนึ่งบอกว่า
ภูมิใจในความเพียรของตัวเองลงไปสามสิบกว่ารอบ
สุดท้ายสำเร็จนะฮะนี่ครับท่านผู้ชมครับ
เวลาหกนาฬิกาห้าสิบหกนาที ถึงขั้นสาธุสาธุสาธุเลย ค่ะ
ก็คนที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จในครั้งนี้ก็ยังไม่ต้องหมดกำลังใจนะครับ
เราถามไปยังคุณรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกรัฐบาลนะครับ
บอกว่าใครมีปัญหาหรือว่าลงไม่ได้เนี่ยอย่าเพิ่งโกรธกันนะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจโครงการคนละครึ่งที่รัฐบาลออกมานะครับ
สนใจกันมากด้วยนะครับแล้วเปิดลงทะเบียนรอบสาม
รอบเก็บตก เจ็ดแสนสามหมื่น สิทธิ์ลงทะเบียนครบแล้ว
เดี๋ยวอาจจะมีคนไม่ใช้สิทธิ์ภายในสิบสี่วันอืม
ตามที่กำหนดเอาไว้ ก็ต้องถูกตัดสิทธิ์นะฮะ
ซึ่งตรงเนี้ยเดี๋ยวมีรอบเก็บตกอีก แต่นี่คือรอบเก็บตกนะฮะ ค่ะ
สิบล้านสิทธิ์นะค่ะส่วนเฟสสองรัฐบาลบอกมีแน่
เดี๋ยวรอฟังต้นปีหน้ามกราคมนะฮะ
โครงการคนละครึ่งตรงนี้อืมอ่าเดี๋ยวรอบหน้าเราก็
ตื่นแต่เช้า เอาให้เช้ากว่าเดิม